ดราม่าละกันของคู่จิ้นคู่นี้

แต่ว่าดูเหมือนค่ะล่าสุดนั้นเรื่องจะไม่จบเท่านั้นนะคะ
ก็เหมือนจะมีนัยยะอะไรบางอย่างหรือเปล่า หลายคนก็เลยจับโยงกันไปว่าจะเกี่ยวข้องกับหนุ่มบอยปกรณ์หรือเปล่าค่ะ กลายเป็นประเด็น
หลังจากที่พระเอกหน้าหนวดเคยออกมายืนยัน
ไม่ทราบเรื่องที่นางเอกคู่จิ้นนัดแนะเพื่อให้เจอหวานใจป๊อกพัศรกร
โดยหลังจากพระเอกดังแจงผ่านสื่อได้ไม่นาน
ส่วนตัวว่าความจริงคือความจริง
เลยทำให้หลายคนโยงว่าอาจจะเป็นข้อความเหน็บบอยปกรณ์
ล่าสุดพระเอกหนุ่มก็ชี้แจงว่าเพิ่งทราบว่า

พร้อมปฏิเสธว่าไม่น่าจะใช่ข้อความที่เกี่ยวข้องกับตน
ส่วนประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นระหว่างเจ้าตัวและนางเอกคู่จิ้น
ยืนยันไม่มีปัญหาน่าจะเป็นการสื่อสารที่ไม่ตรงกัน

ก็พร้อมพูดคุยและเคลียร์เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ
อย่างพี่ป๊อกเองล่าสุดเขาก็ขึ้นไอจีเราได้เห็นยังไงคะ ไม่เห็นเลย

ไม่ถึงเขาลงในไอจีเขาเหรอครับ

ไม่แน่ใจอันนี้ต้องไปถามเขาดูนะครับ

เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้รอบที่ผมให้สัมภาษณ์ไป
เขาอาจจะบอกว่าทำไมพูดถึงพูดแบบว่า

เพราะเหมือนพี่เขาก็อยากจะเคลียร์ให้เราเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
เจอกันได้ครับไม่เคยว่าเจอกันไม่ได้เลย

เพราะฉะนั้น ทำงานอยู่ในวงการเดียวกัน